คุณผู้ชมฮะชาวบ้านแอบถ่ายคลิปนี้นะฮะ
แล้วก็เอามาบอกนักข่าว
บอกว่าช่วยคุณลุงคนนี้หน่อยคือคุณลุงแกป่วยพิการทางสมอง
แต่ถูกวัยรุ่นรุมทำร้าย
และชาวบ้านบอกว่าวัยรุ่นสองคนนี้เป็นลูกคนรวยนะ
แก่ลุงคนนี้ฮะไปดูคลิปกันนะครับ

จะขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ค่อยได้

นั่นคือความกลัวและความเจ็บปวด
แล้วคุณดูสิสองคนแบบซัดซัดใหญ่เลย

คลิปนี้ถูกแชร์ว่าในพื้นที่หมู่บ้านอาฮี
ที่ตำบลอาฮีอำเภอท่าลีจังหวัดเลยนะครับ
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะเป็นเหตุการณ์สองวัยรุ่น
อายุสักประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถจักรยานของคุณลุงสุเวท
หรือว่าลุงเวทอายุหกสิบปีนะครับ
ก่อนจะมารัวหมัดรุมต่อยลุงจนลุงล้ม

ซึ่งจากคลิปจับใจความได้ว่าสองวัยรุ่นพูดแบบนี้
บอกว่าวันหน้าอย่าทำอีกเข้าใจไหม
วันหน้าอย่าทำอีกแล้วก็ไล่กลับไล่ลุงกลับบ้านไป
บอกดีแล้วนะบอกดีแล้วคือวัยรุ่นพูดแบบนี้กัน
ชาวบ้านเปิดเผยนะครับว่าลุงเวทเป็นผู้พิการ
ป่วยทางสมองสติไม่ค่อยดีแล้ว
อาศัยอยู่กับแม่วัยแปดสิบปีในกระต๊อบท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งสองวัยรุ่นคู่นี้มักจะรังแก่คุณลุงเวทบ่อยครั้ง
ครั้งนี้บาดเจ็บหน้าผากแตกเย็บไปห้าเข็มนะ

เพราะว่าสงสารแล้วก็ทนกับเหตุการณ์แบบนี้ไม่ไหวนะฮะ
แต่มารู้ว่าวัยรุ่นทั้งสองคนเป็นลูกหลานคนรวย

ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวทีมข่าวของเรา
จะติดตามเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ
คุณลุงจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอีก
ไม่รู้ว่าจะถูกทำร้ายร่างกายอีกเมื่อไหร่นะฮะ
คุณจะเป็นลูกหลานเจ้าของฟาร์มหมูอะไรก็แล้วแต่

แต่ก็ต้องตรวจสอบความจริงจากฝั่งของวัยรุ่นด้วยนะ

เหตุผลที่มาทำร้ายลุงคืออะไรนะคะ